ความรุนแรงในสังคมอะไรก็ ตัดสินด้วยหมัดเท้าเข่าศอก นะจนเกิดเป็นเหตุการณ์รุมยำกันแบบนี้ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ
จังหวะดนตรีมันเล้าอารมณ์แต่ตรงโน้นชุนละมุนกันอยู่ค่ะ
ภาคให้ฟังเอาไหมโอ้ฝ่ายแดงฮะฝ่ายแดงมาตัวคนเดียว

ส่วนฝ่ายน้ำเงินโอ้โหมากันเป็นหมู่ เออ
โอ้โหรุมกันสกรรมกันแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งนะครับ
ตรงบริเวณสวนสาธารณะสะพานหินตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
มีการโพสต์มีการแชร์คลิปคลิปนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
โดยกลุ่มของผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอมานั่งรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้
และมีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มจอดรถอยู่บริเวณฝั่งตรงนู้นนะครับ
จู่มีวัยรุ่นชายเมาฮะขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวอย่างที่ผมบอกฝ่ายน้ำเงินมาคนเดียวนะ
แล้วไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นที่เขามากันเยอะตรงนั้นเลย
รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นล้มนะครับ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นชายและหญิงบาดเจ็บเล็กน้อยด้วย
ตอนแรกเหมือนจะลงมาเจรจากันช่วงนี้ยังไม่มีหมัดเท้าเข่าศอกนะ
เหมือนจะเจรจากันราบรื่นคุยตกลงเรื่องค่าเสียหายในการซ่อมรถ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายวัยรุ่นที่เมาที่มาคนเดียวไม่ยอมรับนะว่าเขาผิด
ดันไปท้าตีท้าต่อยกับกลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหายซึ่งเขามากลุ่มใหญ่นะครับ
ก่อนที่จะมีการโอ้โหเปิดเปิดเสร็จมีหลายคนมาประเคนต่อจนเป็นฉากชุลมุนแบบนั้น
ทีมข่าวของเราพูดคุยกับผู้เห็นเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ลงกันไม่ได้เพราะว่าคนที่มาคนเดียวเนี่ยคือคนที่ผิดเนี่ยค่ะ
เขาไม่ยอมรับว่าเขาเนี่ยผิดเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
หลังจากนั้นเนี่ยบานปลายค่ะเพราะคนที่มาคนเดียวเนี่ยไปท้าตีท้าต่อย

เนี่ยฮะคือเมาเฉียวเขาแล้วก็บอกอย่างเดียวไม่ผิดไม่ผิดและยังไปท้าตีท้าต่อย
จนเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนรุมกันทั้งวงแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นตำรวจมาที่เกิดเหตุฮะได้คุมตัวชายวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีชมพูฮะ
คือวัยรุ่นที่เมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาชนรถคันอื่นเขาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ท้าเขาเนี่ยนะฮะเจ้าตัวยังโวยวายไม่หยุดนะ
พยายามจะลุกขึ้นแล้วก็ด่าทออีกฝ่ายอยู่เลยนะฮะ
ตำรวจต้องควบคุมตัวทั้งหมดเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย
นี่เขาก็ตะโกนด่าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เหมือนแจ้งให้ตำรวจฟังนะ
มันเป็นแบบนี้ผมไม่ผิดผมไม่ผิดครับ
แต่ต้องนำทั้งหมดไปสอบปากคำที่โรงพักกันต่อนะฮะ